คดีน้องชมพู่เราตามให้เหมือนเดิมครับ
วันนี้สามสิบหกวันนะฮะ
วันใครฆ่าใครทำอะไรกับน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
แน่นอนว่าความคืบหน้าทางคดีวันนี้มีแน่

มีสิ่งหนึ่งที่โอ้โหคนที่ติดตามข่าวน้องชมพู่วันนี้เขาก็ลุ้นกันมาก
นี่ฮะวันนี้สิบหกมิถุนายนครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ออกมาเนี่ยโอ้โห
จากตรงกลางเนี่ยอันนี้คือเรื่องของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่เห็นพระเดือนชัยเห็นแจ็คจิลที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
เกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่เออไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า
ตัวเลขมันก็ตรงกับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ค่ะก็มหัศจรรย์แห่งตัวเลขจริงค่ะ
รถคันนี้ฮะ รถของพระเดือนชัย นะพระเดือนชัยที่มุกดาหาร
แต่ไปทำพิธีปลุกเสกพระที่นครนายกอยู่หลายวัน
วันหนึ่งก็บอกว่าเอาเนี่ยทะเบียนรถของหลวงพ่อก็คันนี้นี่แหละ เอ้า
ตรงกับเลขท้ายหกสี่ใช่อันนี้คือตรงเป๊ะเป๊ะเลยอะ
ทะเบียนรถคือหนึ่งเจ็ดหกสี่ ค่ะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ที่แจ็คเขาบอกเอาไว้ค่ะนะทุกผู้ชมครับไปดูพระอาจารย์เดือนชัยก่อนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปอยู่ที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่าง
ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยติไปรอ
ไปรอพระอาจารย์เดือนชัยตลอดทั้งวันค่ะหลังจากเมื่อวานเสร็จพิธีปลุกเสกพระที่นครนายก
บอกว่าเดี๋ยววันนี้กลับวัดติรอตั้งแต่เช้าจนเนี่ยฮะ
แล้วก็ดูถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เลขท้ายสองตัวหกสี่โอ้โหติบอกลืมซื้อ
ติแทบเป็นลมติไม่ได้ซื้อไปเฝ้าอยู่ทั้งวันไม่มีเวลาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ติบอกโอ้โหแทบเป็นลมนี่ฮะ หมดค่าเน็ตไปเยอะเลยลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ปรากฏว่าคนที่นั่นเขาเฮกันใหญ่
เพราะว่าเลขรถเนี่ยฮะทะเบียนรถยนต์ของพระเดือนชัยเนี่ย
อาจารย์เดือนชัยเนี่ยนะฮะหกสี่เนี่ยนะฮะ ถูกนะฮะ
แต่ว่าพระอาจารย์เดือนชัยวันนี้ไม่อยู่วัด
ไม่ได้กลับมาที่วัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
สอบถามจากลูกศิษย์ที่วัดบอกว่าก็ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ไปอยู่ที่ไหน

รู้แค่ว่าเมื่อวานนี้ได้รับกิจนิมนต์ไปทำพิธีปลุกเสกพระที่นครนายก
ก็ไปมาสองสามวันอย่างที่เราตามข่าวกันตลอด
แต่วันนี้ไม่ได้มาที่วัดติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามนะครับ
แล้วก็ทราบมาว่า ระหว่างเดินทางกลับมาจากจังหวัดนครนายกเนี่ย
พระเดือนชัยท่านแวะไปบ้านลูกศิษย์ที่นครนายกก่อนนะ
นี่ฮะคือบางคนก็มารออยู่รอจนแบบรู้แน่ว่าเออสงสัยไม่มาแล้วมั้ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกแล้วก็ทยอยกันกลับนะครับ
เราก็รอลุ้นแล้วครับว่าตัวเลขต่างนะที่เกี่ยวข้องกับข่าวน้องชมพู่
หรือว่าพระเดือนชัยจะออกมาตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
สุดท้ายพอออกมานะครับเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้หกสี่เนี่ย
โอ้โหตรงกับทะเบียนรถกระบะของพระอาจารย์เดือนชัย
เราก็เคยไปทำข่าวมาเมื่อสิบสามมิถุนายน วันนั้นสิบสามมิถุนายนลูกศิษย์ก็บอกว่า
พระอาจารย์เนี่ยบอกว่า ให้ไปดูเลขทะเบียนรถกระบะที่จอดอยู่
โอ้โหใช่เลยนี่นะครับ ก็ถามลูกศิษย์วัดนะครับที่ชื่อว่านายพงพักนะครับ
เขาบอกว่าวันนี้พระอาจารย์เดือนชัยไม่กลับมาวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะ
แล้วก็ได้ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาที่เป็นบ้านเกิด
น่าจะไป อยู่ที่นั่นอยู่สักพักนึง
เพราะว่ามันมีกรณีที่ไปทำพิธีที่จังหวัดนครนายก
เรื่องราวการให้สัมภาษณ์หรือว่าการพูดคุยอะไรต่างนานาเนี่ย
ตามรายงานบอกว่าตอนนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอหนองสูง
กำลังตามหาตัวพระอาจารย์เดือนชัยอยู่
หลวงพ่อเกิดดูข่าวอยู่ ติดต่อท่านเจ้าคณะอำเภอหนองสูงหน่อย
ท่านเจ้าคณะบอกว่าอาจจะต้องคุยกันหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงกิริยาท่าทางต่าง
จะเข้าข่ายการอวดอุตริอะไรยังไงหรือไม่อย่างไร
เราก็ถามลูกศิษย์ว่าเออแล้วได้รับรางวัลโชคดีอะไรกับเขาบ้างไหมล่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทางลูกศิษย์ที่วัดบอกว่าไม่ได้ซื้อเลขอื่นเลยนะฮะ
ก็ไปซื้อเลขอื่นฮะก็ไม่ได้ซื้อเกี่ยวกับเลขของพระอาจารย์เดือนชัยอะไรเลย
ก็เลยไม่ได้ถูกรางวัล ไม่มีลูกศิษย์คนไหนที่วัดเลยนะฮะ
ที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่หนองสูงมุกดาหารเนี่ยนะ
ที่ถูกรางวัลวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อเลขทะเบียนรถกระบะของพระอาจารย์เดือนชัย
ส่วนรถกระบะคันนี้นะครับ ลูกศิษย์บอกว่าพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ย
จะใช้เวลาไปช่วยเหลือผู้คนที่มีกิจนิมนต์ต่างแล้วก็เคยไปที่ภูเหล็กไฟด้วย
เมื่อสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาไปทำพิธีช่วยเหลือน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
ในช่วงเวลานั้นนะครับในการติดตามหาตัวคนร้ายนะครับ
พอรู้ว่าเลขท้ายสองตัวของสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ออกมาหกสี่เนี่ย
ลูกศิษย์ที่วัดบอกโอ้โหขนลุกสู้เลยนะ
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของน้องชมพู่ก็ได้ที่มาให้โชคให้ลาบ
เกี่ยวกับคนที่ดูข่าวหรือว่าเลื่อมสายศรัทธาพระอาจารย์เดือนชัย
วันนั้นก็ขี่ไปช่วยน้องชมพู่ด้วย คันนี้คือขี่ไป อ๋อรถคันนี้คือ
ช่วยเข้าป่า ใช่ครับขี่พาหลวงพี่พาปู่ไปบิณฑบาตด้วย
หลายคนก็บอกว่าก็รู้จักพระอาจารย์เดือนชัยจากการตามข่าวน้องชมพู่นี่แหละนะครับ
บางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดไกลก็มีอย่างนางจันทิมาเนี่ยมาจากปัตตานี
บอกว่าอยากมาหาอยากให้พระอาจารย์เดือนชัยช่วย
เรื่องการขายที่ดินเจ็ดไร่ มูลค่าเนี่ยสามสิบสองล้านบาท
ที่ดินอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา ประกาศขายมาสามปียังขายไม่ได้
พอดูข่าวแล้วรู้ว่าโอ้โหพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยท่านก็ มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์
มีหลายคนที่ขายที่ดินไม่ได้เอาโฉนดมาให้เจิมแล้วขายได้จริง
ก็เลยอยากมาบ้างมาให้เจิมบ้างแต่วันนี้ไม่เจอนะฮะ
ส่วนเรื่องเลขรถกระบะของพระอาจารย์เดือนชัยแล้วตรงกับเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะหกสี่เนี่ย ผู้ที่เดิน
เดินทางมาวันนี้ที่เราคุยด้วยเนี่ยบอกว่าไปหาซื้อเหมือนกันนะแต่ไม่มีฮะหาไม่ได้ ก็เลยไม่ได้โชคได้ลาบในวันนี้ด้วย
บางท่านเขาก็เอาโฉนดมาแล้วก็ก่อนหน้านี้ขายไม่ได้เขาเล่าให้ฟังนะ
ขายไม่ได้แล้วอยู่มาอาจารย์ปู่เขาเขียนให้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เหยียบให้อย่างนี้ค่ะก็เลยประมาณประมาณเดือนหนึ่งขายได้
น้องชมพู่คือท่านก็ได้ไปเปิดเปิดป่าอะไรอย่างนี้ค่ะที่ได้ดูข่าวนะคะ
ดูจากดูข่าวมาเปิดป่าแล้วก็มีคนเลื่อมใสในเรื่องของประมาณว่า
ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะน่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็เลยว่าน่าจะพอจะช่วยในเรื่องโฉนดได้ด้วย
นี่นะคะตัวเลขที่เชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่
จากตัวเลขที่ได้มาจากพระอาจารย์เดือนชัยแล้วนะคะ
เราเรียกติดปากแบบนี้จริงไปคุยกับคุณแจ๊ค
คือหลักที่เราไปคุยคุยเกี่ยวกับเรื่องของคนร้ายที่ก่อเหตุ
มีการสะกดวิญญาณของน้องชมพู่ไหมมีการทำพิธีศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรหรือเปล่า
ครับแล้วคุณแจ๊คเขาให้ตัวเลขมาเดี๋ยวไล่เรียงนิดเดียวคือเมื่อวานเนี้ย
ไปคุยกับคุณแจ๊คคุณแจ๊คพูดถึงเรื่องของการสะกดวิญญาณ
ว่าคนที่ก่อเหตุกับน้องชมพู่เนี่ยอาจจะมีการทำพิธีสะกดวิญญาณ
เขาใช้ดินใช้เทียนใช้ไม้ใช้ฟางมาปั้นเป็นคนอืม
แล้วเอาเส้นผมมาวางเอาไว้ที่หุ่นมัดด้วยสายสิน
เพื่อทำพิธีปิดหูปิดตาวิญญาณประเด็นเรื่องของเส้นผมมันก็ไปเชื่อมโยงกับประเด็นที่ว่า
ทำไมร่างของน้องชมพู่เหมือนกับถูกตัดผมบางส่วนไป นี่นะคะ
แล้วก็มีการนำผ้ายันหรือผ้าห่อศพมาห่อเอาไว้พันด้วยสายสินอีกรอบนึง
ท่องคาถาสะกดวิญญาณนำหุ่นไปซ่อนไปฝังดินหรือไปถ่วงน้ำ
เพื่อไม่ให้คนพบเห็นคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
คุณแจ๊คบอกว่ามีหนึ่งคน คนที่ช่วยปกปิดอีกหนึ่งคน
คนร้ายเป็นคนที่วัยกลางคน รู้เรื่องศัยศาสตร์
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็ให้ตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนร้าย
คือคุณแจ๊คบอกว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายในลักษณะที่ว่า
อาจจะเป็นเลขอายุเป็นระยะทางบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ
หรือเลขบัตรประชาชนครับเกี่ยวกับคนร้ายแน่นี่ค่ะ
คือเมื่อวานคุณแจ๊คบอกว่าตัวเลขที่ให้มันมองได้หลายเลข
จะหกหรือเก้าก็ได้จะเป็นหนึ่งหรือเจ็ดก็ได้
แต่ถ้ามองว่าเป็นหกเจ็ดอย่างนี้มันก็จะไปตรงกับรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตัวเลขสุดท้ายอะค่ะสองตัวเลขสุดท้ายแบบนี้นะคะ
ใครซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขหกเจ็ดอยู่สองตัวท้ายตรงนี้เนี่ย

ก็ต้องไปดูตัวหน้าว่าจะมีใครถูกยังไงบ้าง น่าจะถูกไหม
นะคะครับทีนี้ค่ะสรุปตัวเลขของพระอาจารย์เดือนชัยด้วยนะคะ
คือก่อนที่จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะคุณภาคภูมิเล่าไปบางส่วนแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถนะคะนี่คือทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดหก
แล้วก็เลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลคือหกสี่จริง
แต่ชาวบ้านบอกว่าพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยพูดอีกก็คือมี
เป็นตัวเลขที่พระอาจารย์เดือนชัยบอกว่าเห็นนิมิตเห็น
คนในพื้นที่เมื่อวานนี้ก่อนออกรางวัลเขาซื้อกันโอ้โห
เลขทะเบียนรถเนี่ยเจ็ดหกสี่เกลี้ยงนะที่วัดอะเกลี้ยงเลยเกลี้ยงแผง
ก็เหลือแค่ศูนย์แปดศูนย์ที่พระอาจารย์บอกใบ้มาอีกอีกตัวเลขหนึ่งอีกชุดตัวเลขหนึ่ง
ทีนี้ค่ะบรรยากาศวันนี้ก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
คนในพื้นที่บ้านกกอกที่ทีมข่าวของเราไปปักหลักทำข่าวคดีน้องชมพู่
เขาก็ลุ้นการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
คุณผู้ชมคะจำได้ไหมลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ก็ซื้อลอตเตอรี่อ่าใช่
ลุงพลเคยบอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่จะเอาเงินไปทำบุญ
จะเก็บเงินไว้บางส่วนเพื่อสู้คดีถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่อยากจะตกเป็นแพ้ในคดีนี้ก็ตาม
ถามว่าถูกไหมครับลุงพลซื้อเลขนี้ค่ะ
คือวันเกิดของน้องชมพู่และบ้านเลขที่ของลุงพลค่ะ ไม่ถูกนะคะ
อายุน้องชมพู่เนี่ยอายุสามขวบบ้านเลขที่เจ็ดเก้าแต่ไม่ถูก
ก็ธรรมดาครับเพราะว่า ก็ลอตเตอรี่ทุกงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เราก็บอกอยู่เสมอว่าคนไม่ถูกเนี่ยเยอะกว่าคนถูกแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็ดีใจกับคนถูกนะคะ ใช่ไหม อืมอ่า

คดีของน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
น้องหายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
ไปเจอสิบสี่พฤษภาคมแต่ว่าพบเป็นศพแล้วที่ภูเหล็กไฟ
อยู่ไกลจากบ้านแต่ว่าต้องขึ้นของขึ้นเขาด้วยผ่านไร่ผ่านป่าด้วย
เกือบสองกิโลเมตรค่ะนะฮะวันนี้สามสิบหกวันแล้วนะครับ
นี่คือภาพที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่แล้วก็น้าสาวกับน้าเขยด้วย
น้าสาวก็น้าตายที่มีต้นมะม่วงแล้วบ้านอยู่ใกล้กัน
น้องชมพู่บอกกับน้องสดิ้งพี่สาวว่าเดี๋ยวหนูขอไปขุดดินเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย
แล้วก็หายไปเลยนี่ฮะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้าตายกับน้าเสริม
อีกคนนั้นนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
แต่ว่าก็ตามข่าวตามคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจนแทบจะเป็นครอบครัวแล้วล่ะ
ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะทราบข้อมูลความคืบหน้าของคดีด้วยเหมือนกับทุกท่านนะฮะ
วันนี้ไปที่วัดดงก้อมศรีบุญเรืองที่จังหวัดนครพนมนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไม่ไกลจากมุกดาหารที่บ้านมากนัก
หลังจากที่น้าตายกับน้าเสริมนะครับเคยเดินทางมาที่วัดแห่งนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าสิบสี่พฤษภาคมก่อนจะพบน้องชมพู่
แต่ว่าก็เสียชีวิตแล้วในช่วงเย็นค่ำ
แต่ว่าวันนั้นสิบสี่พฤษภาคมตอนเช้า
ณตายนะฮะ เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ
ดงก้อมศรีบุญเรืองที่นครพนมนะครับ
ตอนนั้นมาขอให้ท่านพระครูนันทะพุทธิธรรมเจ้าอาวาสวัด
ช่วยทำพิธีเพื่อให้เจอน้องชมพู่
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เจอศพของน้องชมพู่นะครับ
ทางครอบครัวน้องชมพู่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้มาก
หลังจากที่เจอฮะแม้ว่าจะสภาพเสียชีวิตแล้วครับ
ก็เลยมาแก้บนกันนะมากราบมาไหว้กันตามสัญญาที่เคยให้ไว้
เรื่องของการมากราบมาไหว้ด้วยผลไม้
ผลไม้มาเก้าชนิดนะครับให้กับท่านพระครูนันทะนะครับ
แล้วก็สวดทำพิธีขอให้ดวงวิญญาณน้องชมพู่ไปสู่สุขติ

หลังเสร็จพิธีก็ นำน้ำมนต์ที่สวด มาทำพิธีกรวดน้ำ
นำออกไปเทบนใบเสมาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิ
ท่านพระครูนันทะนะครับว่าเออวันนั้นท่าน ได้เห็นหรือว่าได้ทราบอย่างไรครับ
พฤษภาคมตอนเช้านะฮะที่ทางคุณน้ามาขอให้ท่านช่วยนะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่จะเจอศพน้องชมพู่เนี่ยท่านบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
พอมีญาติน้องชมพู่มาขอให้ช่วยเหลือเรื่องนี้นะครับท่านก็นิมิตเห็น
ว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่นะช่วงเช้าสิบสี่พฤษภาคมนะ
น้ามาหาให้ช่วยตามหาหลานนะนะท่านบอกตอนนั้นน่ะช่วงเช้าเนี่ย
นิมิตเห็นน้องชมพู่ว่ามีชีวิตอยู่เลย คนร้ายเนี่ย
นำน้องชมพู่ไปแล้วก็โยกย้ายน้องไปตามจุดต่างบนภูเหล็กไฟ
แต่สุดท้ายน้องก็มาเสียชีวิตในช่วงเย็นซึ่งพระท่านบอกว่าเสียดายมาก
หลวงพ่อท่านบอกกับคุณนฤทธิ์ว่าถ้าญาติน้องชมพู่มาหาท่านก่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะ
อ่าแล้วท่านได้นิมิตเห็นแล้วก็รู้ว่าอยู่ตรงไหนแบบไหนอย่างไรเนี่ย
เด็กอาจจะมีชีวิตรอดก็ได้ เพราะตอนนั้นจะได้บอกตำแหน่งที่อยู่ของคนร้าย
ให้ชาวบ้านไปหาตรงจุดแต่ทีนี้พอมาตอนเช้าแล้วก็รู้เห็นว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้
บอกไปแต่ไม่ทันแล้วค่ะนะ พระครูนันทะท่านบอกว่าท่านไม่รู้หรอกว่าคนร้ายเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงแต่รู้ได้ว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
มีวิชาอาคมพอสมควรมีการใช้มนต์ดำในการอำพลางหลักฐานต่างด้วย
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ยังจับไม่ได้นี่ฮะสามสิบหกวันแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามท่านว่าแล้วจริงไหมอย่างที่ร่างทรงหลายคนมา
หรือว่าพระบางรูปก็บอกบอกว่าเห็นดวงวิญญาณน้องชมพู่
ยังไม่ไปผุดไปเกิดยังไม่ไปสู่สุขติ
คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจหมดแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านยืนยันนะครับ
ท่านบอกว่าไม่จริงเลยนะครับตอนนี้ท่านเห็นก็คือดวงวิญญาณน้องชมพู่
ได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วนะครับเนื่องจากท่านได้ทำพิธีเชิญน้องขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดาไปแล้ว
แล้วท่านยังมอบอาหารที่เป็นผลไม้ทิพย์ให้กับน้องชมพู่เอาไว้ได้กินอีกด้วย
คือไม่ต้องห่วงอะไรเลยท่านบอก ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ตอนนี้
อ่าเขาแยกออกเป็นทั้งหมดสามสิบสองดวงโดยดวงวิญญาณซึ่งเป็นจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด
ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นสวรรค์ตามตามกันไปนะ
แล้วก็จะหมดห่วงทั้งหมดได้ หลังจากที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้
ต้องการจะแก้แค้นที่สอนมวยหั่นละ คนที่ทำลายน้องชมพู่มีมนต์ดำเล่นไสยศาสตร์
พระอาจารย์เชื่อแบบนั้นไหมครับ เห็นแบบนั้นไหมครับ มันเขาเล่นอยู่แล้วเรื่องนี้
พวกแถวนั้นเขาเล่นอยู่แล้ว คือว่าพวกคนร้ายนี่เขาสลาดอยู่แล้ว
พวกนี้เขาบ่นแล้ว บ่นภูมิในบ้านละ เขาบ่นแล้ว เขาบ่นเรียบร้อยแล้ว อืมอืมเขาก็ เล่นไสยศาสตร์เหมือนกัน
ส่งอยู่ดีเป็นสุขแล้ว ส่งขึ้นมาอยู่สวรรค์เรียบร้อยแล้วสงสารแก
จิตเราบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์เนี่ยไปแล้วยังแต่จิตโมหะโทสะเท่านั้นแหละ
ยังรออันนี้ล่ะ อืม รอรอเขาจับคนร้ายได้หมดเสียก่อน
อ๋อถึงจะเป็นสุขทั้งหมดใช่ไหม อืมครับ เนี่ยจะเป็นสุขทั้งหมด น้องชมพู่ว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมคะคือมีอีกประเด็นนึงอะค่ะที่เมื่อวานนี้ร่างทรงพระอุมาเทวี
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เรานำเสนอไป
ร่างทรงพระอุมาเทวีเคยมาทำพิธีเปิดป่า

แล้วก็บอกว่าพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ผิดสัญญาที่ให้ไว้
คือแม่บอกว่าจะยอมนุ่งขาวห่มขาว
ส่วนพ่อบอกว่าจะบวชตลอดชีวิต
แต่ดูดวงแล้วพ่อไม่มีดวงการบวช
ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีก็เลยรับเฉพาะคำบนบานของแม่น้องชมพู่เท่านั้น
แต่จนถึงตอนนี้แม่ของน้องชมพู่ยังไม่ทำตามสัญญา
ทำให้ยังไม่เจอหลักฐานสำคัญแล้วก็จับคนร้ายไม่ได้
ประเด็นนี้ค่ะเราก็คุยกับพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ

บอกว่าไม่ได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับร่างทรงนะ
คือตอนที่ร่างทรงคนนี้มาเป็นคนบอกเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องชมพู่ซึ่งอยู่กับพระฤษีตนนึง
กลับมาในสภาพที่น้องชมพู่มีชีวิตอยู่ค่ะ
คือร่างทรงบอกว่าจะพากลับมาในลักษณะที่น้องชมพู่มีชีวิตอยู่
ครั้งแรกร่างทรงบอกว่าจะมาตอนบ่ายสามโมงสิบสามพฤษภาคม

บอกว่าเลื่อนไปเป็นทุ่มนึงแล้วน้องยังมีชีวิตอยู่แน่
ให้ไปหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น

ร่างทรงบอกให้พ่อกับแม่ใส่ชุดขาวห่มขาวจะได้เจอน้อง

คือร่างทรงบอกแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตามที่บอกอะค่ะ

จนคนไปเจอน้องชมพู่แต่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้วอะ
พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยลองฟังดูแบบนี้

บอกให้ทำนั้นทำโน้นทำนี้แล้วมันก็ไม่ตรงเลยสักอย่างหนึ่ง

พอมาถึงณวันนี้จะมาเรียกร้องให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ทำตามสัญญาอะไร
ที่พ่อว่า จะบวชตลอดชีวิตเนี่ย
ผมบนว่าให้ลูกผมมีชีวิตนะ

ย้อนถามอยู่ว่าใครที่ผิดสัญญา

ที่ครอบเงื่อนไข
ในคลิปตอนทำพิธีเขาบอกว่าบ่ายสามเจอกันค่ะ

ให้เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อย ให้เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อย
แล้วก็ตอนที่ทำพิธีอยู่บอกว่าน้องมีฤษีหรือมีพ่อปู่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะจำไม่ได้ชัดเจนนะ

กำลังแต่งตัวให้น้องอยู่เขายอมมอบน้องคืนให้เราแล้วบ่ายสามเจอกันค่ะ

เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไปตั้งแต่วันนั้นเลยกระเป๋าที่ออกข่าว

กระเป๋าในกระเป๋ามีผ้าเช็ดตัวมีชุดน้องแล้วก็มีนมเปรี้ยว

มีน้ำค่ะมีขนมมีผลไม้ด้วยแล้วสรุปคือบ่ายสามก็ไม่เจอบ่ายสามเขาก็พาเราไปนั่งอีกที่นึงแล้วก็บอกให้ไปหาตรงโน้นตรงนี้คือ

แถวนั้นมันก็จะเป็นประมาณว่าไร่เราแหละเป็นที่ของพ่อของตาเรานะ

แล้วก็ไปเรียกหาน้องกะจะเจอตรงนู้นตรงนี้ก็ไปเรียกหมดเลยแล้วก็ไม่เจอมาถามที่แม่ว่าเขาบอกพ่อว่าพ่อไม่มีบุญบวชจริงค่ะ

แล้วก็มาบอกที่แม่ว่าแม่น่ะรักษาศีลนุ่งขาวห่มขาวได้ไหมเจ็ดวันแม่ก็บอกว่าได้ขอให้เจอลูก

เจอตัวเป็นๆแล้วลูกเรามีชีวิตไหมล่ะลูกเรามีใครแต่งตัวให้ไหมไม่ใส่แม้แต่เสื้อผ้าคิดดูสิยังจะให้เราแก้บนอีกเหรอแม่คิดว่าคนทั่วประเทศน่าจะเห็นว่าพ่อกับแม่นุ่งขาวห่มขาวกันแล้ววันที่เราเจอลูกน่ะ

คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าไม่ใช่ว่าผิดสัญญาไม่ทำตามแต่วันนั้นเนี่ยก็ไปทำพิธีกันแล้วมันไม่เจอ

แล้วเจอก็เจอสภาพที่น้องเสียชีวิตแล้ว

แต่อย่างวันนี้ที่มาที่วัดดงก้อมศรีบุญเรืองที่นครพนมเนี่ยเคยมาหาหลวงพ่อตอนเช้าสิบสี่พฤษภาคมแล้วเจอจริง

ส่วนนี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยเป็นสร้อยพระที่คล้องติดตัวไว้นะครับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มก็สังเกตเห็นพอดีวันนี้

เลยสอบถามหน่อยเพราะว่าโอ้โหพระแต่ละองค์หลวงพ่อแต่ละองค์เนี่ยนะพระสมเด็จหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พระปิดตาที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ได้ติดตัวไว้เนี่ยมีพุทธคุณสูงทั้งนั้น
สิทธิ์ทั้งนั้นเป็นไปได้ไหมว่า น้องชมพู่ก็เลย ไม่สามารถมาสื่อสารมาหาไม่ได้มาบอกไม่ได้ว่าใครทำอะไรยังไงคนร้ายคือใครแบบไหนยังไง

คุณพ่อก็สวมคล้องคอไว้คุณแม่ก็สวมติดตัวไว้นี่ฮะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกเลยนะฮะพอคุณนฤทธิ์ถามไปเนี่ยบอกเป็นไปได้ไหมทั้งคู่เนี่ยตอบแบบเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกเป็นไปไม่ได้ ยังไงซะคุณพ่อคุณแม่ยังเชื่อว่าพ่อกับแม่เอืม ปรียบเสมือนพระในใจของลูกอยู่แล้ว ถ้าลูกจะมาหาจะมาสื่อสารด้วยแม้ลูกจะเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
พ่อกับแม่เชื่อว่ายังไงน้องชมพู่ก็ต้องมาบอกได้ แล้วไม่ใช่ว่าน้องชมพู่ไม่เคยมาหา คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า น้องชมพู่ก็เคยมา ให้เห็นในฝันอยู่ครั้งหนึ่งไง
ยังจำได้ไหมที่ว่ามาสวมเสื้อชุดไทยกลับด้านที่คุณแม่พยายามจะไปแกะอะไรให้นะฮะ ซึ่งคุณแม่เชื่อว่า ลูกสาวเนี่ย ไปดีแล้วไปสู่สุคติแล้วแล้วก็ยังอยู่ข้างกายกับคุณแม่คุณพ่อตลอดเวลา
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าแม่ก็เคยฝันเห็นน้องแล้วไง
พ่อกับแม่ก็คือคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพระน้องไม่ได้กลัวพระอะไร ใช่แล้วน้องก็ยังห้อยพระด้วยนะ อ่า
ไหนก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้ววันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเนี่ยฮะคุณนฤทธิ์บอกนะครับ
ก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ว่า มาถึงวันนี้สามสิบหกวันแล้ว เหมือนกับตัวเลขที่หน้าจอที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ดีเอ็นเอเจ้าหน้าที่ก็เก็บของคนในหมู่บ้าน ทั้งผู้คนทั่วไปผู้ต้องสงสัยอะไรก็แล้วแต่คนใกล้ชิดครอบครัวก็แล้วแต่เก็บไปเยอะแยะไปหมดนะหลักฐานต่างๆเยอะแยะไปหมด
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งตำรวจบอกว่าโอ้โหหลักฐานมันโยงไม่ถึงตัวคนร้ายจริง ๆมันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ หรือไม่รู้จริงๆว่าใครทำร้ายอะไรยังไงเนี่ยอาจจะต้องแบบหยุดทำงานไปก่อนค่ะ อืม
เหมือนกับเวลาไปหาคนที่หลงป่าใช่ไหมแล้วก็แบบยุติการค้นหาไปก่อนอย่างเนี้ย คุณพ่อคุณแม่จะทำยังไงจะรู้สึกยังไง คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่ายังไงก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยต้องจับตัวคนร้ายได้แน่ๆเชื่อว่าตำรวจไทยเนี่ยเก่ง แล้วไม่มีคดีไหนที่ตำรวจยกธงขาวยอมแพ้ผู้ร้าย เชื่อว่ายังมีความหวังยังไง
คนร้ายต้องถูกจับแน่เพราะว่าคดีนี้คนไทยทั้งประเทศก็รอดูอยู่ รอดูว่าใครเนี่ยทำร้ายน้องชมพู่ทำร้ายลูกสาวของพ่อกับแม่จนเสียชีวิต ไม่จะย้อนคำถาม
ก่อนนะว่านี่คือสมมุติค่ะแล้วตำรวจก็ยังไม่ได้บอกแม่ ว่าหมดหนทาง
แม่จะรอวันนั้นค่ะรอรอวันที่ท่านบอกเราก่อนแม่ก็เห็นหลายคดีที่แบบว่าใช้

ไม่เคยยกธงขาวเลยนะ แม้จะเป็นปีแม่ยังไม่เคยเห็น อืม เชื่อว่าตำรวจประเทศไทยทำได้ ค่ะยังทำได้แม่ยัง
เชื่อมั่นอยู่ แม่คิดว่าท่านคงไม่ขายหน้าหรอกค่ะ พ่อเหรอครับ พ่อก็เชื่อมั่นอยู่ครับ เพราะว่า คดีนี้
และแม่ก็ยังเห็นท่านทำงานทุกวัน

ใช่ค่ะและทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะคะคุณผู้ชม
ได้ข้อมูลมาว่าเป็นไปได้ว่าตำรวจจะเชิญตัวพ่อกับแม่ของน้องชมพู่มากรุงเทพนะคะ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะมากี่โมงคาดว่าจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ได้บอกสาเหตุ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็เลยแวะร้านเสื้อผ้าที่บริเวณสามแยกเต่างอย
คือหลังจากกลับจากแก้บนที่คุณภาคภูมิเล่าไปที่นครพนมก็แวะร้านเสื้อ
ทีมข่าวของเราก็เลยแวะระหว่างทางแวะซื้อต้นชมพู่ค่ะ
เพื่อนำมาให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
พระสงฆ์รูปหนึ่งพระนิ้งหน่องอะค่ะที่จังหวัดนครนายกก็เป็นพระที่นิมนต์พระเดือนชัยให้ไปทำพิธีที่วัดอะค่ะ
เราก็ได้คุยกับพระนิ้งหน่องพระนิ้งหน่องบอกว่าได้ทำพิธีให้น้องชมพู่ขึ้นสวรรค์แล้ว
แต่แนะนำพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ว่าถ้าคิดถึงน้องให้ลองปลูกต้นชมพู่เปรียบเป็นตัวแทนของน้องชมพู่ให้ไปปลูกเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ดูการเติบโตของต้นไม้
ทีมข่าวของเรานี่ซื้อต้นชมพู่นะคะแล้วก็เอาไปให้พ่อกับแม่เพื่อปลูกเอาไว้ที่บ้าน
ทีมข่าวของเราบอกว่าเดี๋ยวช่วย ช่วยขุดดินนี่นะคะพ่อแม่ทีมข่าวของเราก็ช่วยกัน ขุดดินที่หน้าบ้าน แล้วก็ให้คุณแม่ วางต้นชมพู่ค่ะ ครับ
กับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าหลังจากน้องเสียชีวิตยังไม่มีตัวแทนที่จะให้นึกถึงน้องขอบคุณทีมงานของเรานะคะ
พ่อแม่เคยคิดนะว่าจะซื้อต้นชมพู่มาปลูกนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสสักทีครับทีมข่าวของเราซื้อให้เลยนะคะพ่อกับแม่ของน้องตั้งใจว่าทุกครั้งเวลาที่คิดถึงน้องชมพู่ก็จะนั่งมองดูการเติบโตของต้นชมพู่ต้นนี้ตลอดเวลาหรือเมื่อไหร่ที่ท้อหรือเหนื่อยก็จะมานั่งมองต้นชมพู่ต้นเนี้ยเติบโตเหมือนกับได้เห็น
ลูกสาวเติบโตไปด้วยค่ะ ครับ แม่จะได้เห็นชมพู่ทุกวันแม่จะได้รู้ว่าลูกไม่ได้หายไป

เคยค่ะแต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลา

ดีมากค่ะรู้สึกดีค่ะขอบคุณ
อย่างน้อยก็ ถ้าเรามองมาก็เห็นต้นชมพู่แล้วก็จะคิดถึงลูกว่าลูกอยู่กับเรา ทุกวัน
นี่นะคะทีมข่าวของเราบอกว่าเจ้าของร้านต้นไม้ใจดีนะคะ
จะซื้อหนึ่งต้นเจ้าของร้านแถมมาอีกหนึ่งต้น
ก็เลยเอาไปให้บอกว่าเอาไว้ปลูกที่บ้านของน้าตาย

จะได้มีสองต้นแทนความคิดถึงกันนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวของน้องชมพู่ที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนะคุณยาย
คุณยายของน้องชมพู่นะครับบอกว่า
หลานสาวเนี่ยได้มาหาเพราะฝันถึง
นี่ฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

คุณยายบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยมาหาในฝันนะ
คือมาหาแล้วก็เห็นว่าเดินไปกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ
คุณยายบอกว่าเมื่อสิบสามมิถุนายนวันนั้นเป็นวันพระนะครับ
คืนวันนั้นนอนหลับแล้วฝันถึงหลานก็คือน้องชมพู่
ฝันว่าหลานสาว เดินผ่านไปขณะที่ตอนนั้นยายนั่งอยู่บนแคร่ไม้ที่บ้าน
แล้วน้องชมพู่เนี่ยหันมาบอกกับยายว่าไปก่อนนะเท่า
ก็คือคุณยายคุณตาอะไรอย่างนี้นะครับ
ยายก็ตอบกับหลานไปว่าเออเออหมาน้อยเอ้ย
บอกกับหลานแบบนี้ นี่นะฮะ ยายบอกว่าหน้าตาของน้องชมพู่เนี่ยน่ารัก
ร่าเริงดูมีความสุขมาก หลังจากนั้นหลานสาวก็เดินตามผู้ชายคนหนึ่งไป
แต่ว่ายายก็ไม่ทันได้เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นชัดนะครับ
แต่ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินนำหน้าหลานสาว แล้วก็จูงมือหลานสาวไป
โดยหลานสาวใส่ชุดกระโปรงสีครามนะครับซึ่งสีเดียวกับสีเสื้อของผู้ชายคนนั้น
ใส่กางเกงยีนแล้วก็เสื้อเชิดสีคราม แล้วผู้ชายคนนี้กับน้องชมพู่ทั้งสองคนก็เดินหายไปในลำห้วย
แบบนี้ฮะท่านผู้ชมครับที่คุณยายบอกว่าฝันแบบนี้นะฮะ
มากับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เช่า เช่า จะไปแล้วนะ
ต่อมาต่อไปแล้วนะ

ก็ จูงแขนผู้ชายคนนั้นน่ะ ค่ะ เออ

เออ น้ำเป็นยังไง เออ
น้ำกว้าง แต่ใสนะ ใสสะอาดด้วย

ยายชมพู่บอกว่าการที่ตัวเองฝันในช่วงรุ่งเช้าแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยคนโบราณบอกว่าถ้าฝันช่วงนี้ถือว่าเป็นฝันดีนะฮะ
แสดงว่าเป็นเรื่องดีที่น้องชมพู่น่าจะไม่ทุกข์แล้วน่าจะไปดีอยู่ดีมีสุข
เพราะวันที่น้องชมพู่หายไปวันแรกมีหมอธรรมหมอทรงหลายคนมาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นลูกพญานาคก็เลยคิดในทางที่ดีว่าอาจจะถึงเวลาที่น้องเนี่ยต้องกลับไปหาพ่อหาแม่อีกพบภูมิหนึ่งนี่นะฮะส่วนเรื่องคดีความของน้องชมพู่นะครับคุณยายบอกว่าก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนนะส่วนใครจะเป็นคนร้าย
ยายก็ยังมองว่าคงไม่ใช่คนในหมู่บ้านหรอก ที่ บ้านกกอกเนี่ยนะ เพราะชาวบ้านที่นี่ก็อยู่กันอย่างพี่น้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ทุกบ้าน มีกันอยู่แค่สองร้อยคนได้อะบ้านกกอกเนี่ยนะฮะ ส่วนลูกเขยก็คือนายชัยพลหรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือลุงพลในข่าค่ะ อืม วน้องชมพู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ยายบอกว่าที่ลูกเขยกำลังถูกจับตามองในขณะนี้เชื่อว่ายังไงนายชัยพลลูกเขย คงไม่ทำเรื่องเลวร้ายแบบ
กับน้องชมพู่แน่นอน เพราะจะว่าไปเขาก็รักหลานสาวคนนี้มากนะเนื่องจากเขาเนี่ยไม่มีลูกผู้หญิง มีแต่ลูกผู้ชายเนี่ยฮะอย่างในภาพนี้ก็อุ้มน้องชมพู่อยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเชื่อว่า ลูกเขยเนี่ยไม่ทำหรอกไม่ทำอะไรน้องชมพู่หรอกเพราะว่าเขาเอ็นดูน้องชมพู่มาก
ยายบอกว่ากลัวเหมือนกันว่าตำรวจที่สุดแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้จับคนร้ายตัวจริงอาจจะได้มาแต่จะเป็นคนร้ายตัวจริงหรือเปล่า
ยายบอกยายก็ไม่รู้ เพราะว่าเคยมีพระท่านว่า จับลา คือไม่จะจับแพะจับลาอะไรแบบเนี้ยนะแล้วยิ่งลาเนี่ยมันโง่กว่าแพะก็ไม่รู้ว่า ตำรวจจะจับใครอะไรยังไงได้ ค่ะ อืม
ตอนนี้มันก็กุ้มอยู่เหมือนกันนะ

แต่ที่จริงมันไม่ได้ทำหรอก
ขี่คอขี่ข้างอะไรก็ ยากจริงๆมันไม่มีลูกผู้ ก็รักจริง
หญิงไง มันเป็นลูกผู้ชาย อ๋อมีแต่ลูกผู้ชายละ แล้วเด็กผู้หญิง
ทีนี้ถ้าการสันนิษฐานทางคดีแล้วมุ่งไปที่ว่า
คนที่มาพาน้องชมพู่ไปเป็นคนในครอบครัว
แล้วก็ไม่รู้ล่ะจะทำร้ายไม่ทำร้าย
จะเป็นไปได้ไหมว่า เหตุมันเกิดจากความ
ขัดแย้งในครอบครัว ยายเนี่ยบอกว่าเรื่องที่ว่าครอบครัวของยายก็คือลูกสาว
คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่กับพี่น้องคนอื่นทะเลาะกันแตกแยกกันอะไรเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ ยายยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
มันอาจจะมีบ้างเรื่องเคืองกันบ้างน้อยใจกันบ้าง
แต่มันก็ไม่ได้โกรธแค้นกันถึงขั้นว่าจะต้องมาฆ่าลูกฆ่าหลานกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะคือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากตำรวจนะคะ
ว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ หลักฐานในคดีของน้องชมพู่ได้ออกมาแล้วนะคะ
แต่ยังไม่สามารถระบุชี้ชัดว่าใครเป็นคนร้ายได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเก็บหลักฐานทุกอย่างเท่าที่เก็บได้
นับตั้งแต่จุดที่บ้านของน้องชมพู่ไล่ไปจนถึงจุดที่พบศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ซึ่งก็นำหลักฐานทุกอย่างไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เทียบเคียง ดี เอ็น เอ เพื่อไขคดีนี้และมัดตัวคนร้ายนะคะ
ทีนี้ค่ะเราจะมาสรุปนะคะว่าหลักฐานสำคัญในคดีนี้มีอะไรบ้าง
จุดที่พบศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ชิ้นแรกที่พบคือรองเท้าของน้องชมพู่ วางอยู่ใต้โขดหินไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ
ห่างจากศพไปประมาณสิบห้าเมตร
ที่สองคือกางเกงของน้องชมพู่ไปเจออยู่ใต้ซอกหินขนาดใหญ่
ห่างจากรองเท้าประมาณห้าถึงหกเมตร
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสิบห้าเมตรตามแผนผังหน้าจอเลยนะคะ
อกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พบเส้นผมอยู่ใกล้กับศพของน้องชมพู่
เจออยู่สี่จุดรอบศพ
มีรายงานว่าเจอเส้นผมที่ใต้ศีรษะของน้องชมพู่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ครับ
ดังนั้นไม่ใช่แค่สี่จุดแล้วนะคะตามที่นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
เจอเส้นผมห้าจุดอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มมาคือใต้ศีรษะของน้องชมพู่
ผลตรวจเส้นผมอย่างไม่เป็นทางการยืนยันมาว่าเส้นผมทั้งหมดนี้ไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
พฤษภาคมเจ้าหน้าที่ไปเจอรถแบ็คโฮของเล่นสีส้มตกอยู่ในโขดหิน
ห่างจากจุดพบศพประมาณสองร้อยสามสิบเมตร

แบ็คโฮลของเล่นคันนี้เป็นของน้องอาชิอายุสามขวบ

คือก่อนที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
น้องอาชิเอารถแบ็คโฮลของเล่นคันนี้มาเล่นที่บ้านน้องชมพู่
แต่ไม่ได้เอากลับนี่คือน้องอาชิกับคุณพ่อนะคะ
ก็ทิ้งรถเอาไว้ที่แถวตรงนั้น
หลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาคือ

จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
อันนี้หลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าจะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้ครับ

อืมนะฮะอ่าก็เรื่องของลุงพลนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยได้เชิญมาสอบปากคำหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
บุคคลแวดล้อมต่างก็ต้องเก็บไปหมดก่อนนะ
เพื่อเอาไปเทียบเคียงกับเรื่องของ หลักฐานทางวัตถุพยานต่างที่รวบรวมมาได้
มิถุนายนชุดสืบสวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปค้นบ้านลุงพลนี่ฮะ
แล้วก็ไปตรวจสอบรถกระบะสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนบอยไม้ลอลิงสามหนึ่งสองเจ็ดสกลนครของลุงพลด้วย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บหลักฐานของลุงพลไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เอาไปจากในบ้านนะฮะเสื้อผ้าต่างเนี่ยครับเสื้อหม้อห้อมภูไทยหนึ่งตัวกางเกงยีนหนึ่งตัว
นี่เป็นชุดที่ใส่วันที่น้องชมพู่หายนะฮะมีชุดทำงานนะ
พวกกางเกงวอร์มสีดำเสื้อยืดรองเท้าบูธ
รองเท้ายางแบบมีปุ่มมีดพับไม้ปั่นหูกระดาษทิชชู่
เส้นผมที่เจอในบ้านลุงพล เอาไปหมดนะฮะ
จนตอนนี้ตามรายงานนะครับตามรายงานทำให้ยังไม่สามารถชี้ชัดเกี่ยวกับคดีได้เลยนะครับ
เนื่องจากมีบุคคลต่างเยอะแยะไปหมดในพื้นที่
ซึ่งก็ยังชี้ชัดไม่ได้อีกว่าใครจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง
เนื่องจากตอนที่ไปพบศพเนี่ยก็เหมือนที่ภาพที่เราเห็น
วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมครับคือคนก็ขึ้นไปเยอะมาก
ไหนจะวันที่ค้นหาอีก ขณะเดียวกันวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟให้ชาวบ้าน
ไปจำลองเหตุการณ์ต่างเนี่ยวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ชุดสืบสวน
รวมทั้งคนในครอบครัวของน้องชมพู่ไปเก็บใหม่ทั้งหมดเลยนะ
มีทั้งของนางสาวิตรี แล้วก็น้องสดิ้ง ที่เป็นแม่และพี่สาวของน้องชมพู่นะ
ก็เลยไม่ต้องไปเอาใหม่นะฮะเจ้าหน้าที่ไปขอเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชุดสืบสวนยังไปเก็บเส้นผมของคนในครอบครัวน้องชมพู่สามคน
คือคุณแม่นะพี่สาวก็คือน้องสดิ้ง แล้วก็น้าตายน้องสาวแม่ของ น้องชมพู่
เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บเส้นผมทั้งสามคนไปคนละสิบห้าเส้นเพื่อเอาไปตรวจสอบ
กันไปหมดตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้เลยว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
วันนี้นี่ฮะนี่คือภาพที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมครับคือวันนี้ เมื่อ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการประชุมของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลคดีของน้องชมพู่
แต่ว่าท่านไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร
แต่ก็มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะไปรับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าจะนำตัวมากรุงเทพนะคะ
ก็ กำลัง วิเคราะห์กันอยู่
ถ้าเจ้าหน้าที่รับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เข้ามาที่กรุงเทพ
มันจะมีนัยยะสำคัญทางคดีอย่างไรใช่ไหม
ถ้าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ก็เคยเชิญไปสอบถามสอบขอข้อมูลที่สพกกตูมก็มี

ที่กองบังคับการที่ตัวจังหวัดมุกดาหารก็มี
แต่ทำไมพรุ่งนี้ต้องพามาที่กรุงเทพ
มันจะมีนัยยะอะไรยังไงอันนี้ต้องติดตาม

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราอะค่ะได้ไปคุยกับชาวบ้านในบ้านกกอกเนี่ยนะคะ
ก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายไปแล้วก็ยังไม่เจอตัวน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
คุณพ่อของน้องชมพู่พูดบางประโยคออกมา
ที่ทำให้ชาวบ้านเขาสงสัยว่า
คุณพ่อของน้องชมพู่เหมือนกับรู้
รู้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ

คือคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยมีอาการร้อนรนแบบผิดปกติ
คุณพ่อของน้องชมพู่ดื่มเบียร์ไปสองแก้ว
แล้วก็พูดระบายออกมาในประโยคลักษณะที่ว่า
ทำไมมันทำกับเรา

ที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกอกบอกว่า
ได้ยินแบบนี้มันฟังดูเหมือนว่าพ่อของน้องชมพู่
รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แล้วพอเมาก็เลยระบายความในใจหลุดประโยคแบบนี้ออกมา
แต่คนที่ให้ข้อมูลบอกว่าก็ไม่รู้นะคะ
ว่าพ่อของน้องชมพู่ไปมีปัญหาความขัดแย้งอะไรกับใคร
แต่เท่าที่รู้เท่าที่เห็น
ก็มีน้องชายพ่อน้องชมพู่ที่มีปัญหาทะเลาะกัน
จนถึงขนาดที่น้องชายพ่อน้องชมพู่
เคยขู่อาฆาตครอบครัวน้องชมพู่เอาไว้ด้วย

สักวันที่เก้าวันที่สิบพฤษภาคม
มีชาวบ้านเห็นน้องชายของพ่อน้องชมพู่
เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านกกอกด้วยนะคะ วันที่เขากินเบียร์ครับ อ๋อ พูดว่า เออทำไม มันทำกับ เราได้เนาะ ประมาณนี้
ค่ะ แต่ว่าวันนั้นคือเขาแบบผิดปกติแบบร้อนรนประมาณนี้นะคะ กินเบียร์เข้าไปสองแก้ว ก็เลยพูดออกมาในในครอบครัวเขานั่นแหละค่ะ กับน้องชายที่หลัก

ปัญหาคือติดยาแล้วก็มาขอตังค์ ซื้อยา ประมาณนี้นะคะ
ส่วนปัญหากับทางลุงพลและพี่น้องฝั่งแม่น้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านคนนี้ยืนยันว่าไม่มีนะคะ
ใคร่กันดีมีปัญหาก็ปัญหาเล็กน้อย
เกี่ยวกับธุรกิจฟาร์มหนูฟาร์มด้วง
มันไม่ได้เป็นปัญหาที่แบบรุนแรงอะไรมากนักอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่กกอกให้ข้อมูลกับเรานะ
แล้วเราก็พยายามจะสืบหาความจริงให้นะครับ
เราได้คุยกับคุณตาด้วยนะครับคุณตาของน้องชมพู่นะ
เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวที่เขาทำร้ายอะไรยังไงกันเองหรือเปล่า
เอาฟังจากชาวบ้านก่อนมีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากปมปัญหาเรื่องของคนในครอบครัว
เพราะปกติแล้ว ครอบครัวน้องชมพู่ เขาจะไม่ค่อยสูงสิงกับคนในหมู่บ้าน
อันนี้เขาให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะอาจจะไม่จริงก็ได้แต่เราถามคุณตาแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังคุณตา
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ตากับยายน้องชมพู่เนี่ยเคยแบ่งทรัพย์สินที่ดินให้กับลูกหลาน
ก็มีการแบ่งสรรปันส่วนกันลงตัวแล้วมีเรื่องของฟาร์มหนูด้วยฟาร์มด้วงด้วย
แต่นี่แหละมันนำมาสู่ปัญหาการบาดหมางกันอย่างหนักถึงขั้นแตกหักในหมู่ลูก
ทั้งลูกสาวลูกเขย เนี่ยนะฮะ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม เขาให้ข้อมูลกับเราว่ากลุ่มนั้นมีคนนั้นกลุ่มนี้มีคนนี้
เราขออนุญาตไม่พูดถึงกันแล้วกันเนื่องจากเป็นการกล่าวอ้างที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเขามีปัญหาบาดหมางกันอย่างหนักถึงขั้น
ตากับยายน้องชมพู่เนี่ยเคยพูดเลยว่าจะไม่ยอมให้ฝั่งเนี้ยนะมาเหยียบบ้านไม่ต้องมาเลย
ทำให้ลูกหลานเนี่ยน้อยใจคิดว่าพ่อเนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน
รู้หลายนะ มันตัดขาดกันเลยบอกเรื่องฟาร์มหนูที่
ว่าตัดขาดพ่อตัดขาดลูกนี้นะ เรื่องฟาร์มหนูแล้วก็ธุรกิจด้วงอย่างนี้นะคะ
ไว้ให้ลูกเข้ามาเหยียบบ้านห้าปีอย่างนี้นะคะเขาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ เพราะสีขาวต้องออกอ้อมไปอีกซอยหนึ่งบอก ค่ะนั่นแหละ
ทีก็เห็นบางทีก็เข้าอย่างนี้นะ พี่น้องเขาผิดกันคัก
แต่ก็ดีกันนะก็ดีกันก็ดีกันแล้วนะ แต่ก็ดีกันก่อนหน้าน้องจะเสียอีกนะคะนี่
ฝั่ง แม่ของชมพู่กับ
ก็ฝั่งของพ่อของแม่เขาแล้วก็ของลูกบรรดาลูกของเขานะคะ ค่ะเขาจะอยู่อีกฝั่งนึง เนี่ย ที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปได้ ข้อมูลจากทางชาวบ้านคนหนึ่งมานะ ค่ะ
มันจะมีมูลหรือไม่มีมูลก็ไม่รู้อะเกี่ยวกับความขัดแย้งของคนในครอบครัวนะ
แต่วันนี้มันก็มีความเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีตำรวจชุดหนึ่งนะฮะ ไปสอบปากคำตากับยายของน้องชมพู่เพิ่มเติม
ว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาความขัดแย้งของคนในครอบครัวหรือเปล่า
บรรดาลูกของตากับลูกเขยคนต่างเนี่ยมีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงกันหรือไม่อย่างไรนะครับ
คือตำรวจเนี่ยไปขอข้อมูลนานสองชั่วโมงกว่านะฮะ เนี่ยฮะ ขอข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับไปนะครับ
เราก็เลยคุยกับตาหน่อยนะคุณตาของน้องชมพู่นะครับ บอกว่าเออเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่า ตาเนี่ยมีปัญหาแบบนี้แบบนี้เนี่ย จริงหรือเปล่า
หนูกับฟาร์มด้วงที่ลูกชายเคยเลี้ยงมานะครับแล้วทีนี้ก็มีลูกเขยจะมาทำด้วย แล้วก็มีปัญหากันเรื่องแย่งกันเป็นหัวหน้ากลุ่ม

ลูกเขยลูกเขยคือลุงพลนะมีปัญหากันแต่มันก็เป็นความเข้าใจผิดอะ
คิดว่าจะมาทำมาหากินแข่งกันสุดท้ายก็มาเคลียร์มาพูดกัน
แล้วก็ตกลงกันแล้วก็ตกลงกันแบบไม่ลงตัว
วันนั้นตาบอกว่าก็เลย เอ่ยไปพูดหลุดปากไปว่าเออออกจากบ้านกันไปเลย
ไม่ต้องมาเหยียบบ้านกันแล้วแต่สุดท้ายสายเลือดมันตัดกันไม่ขาดหรอก
มันก็พูดไปแบบพลั้งเผลอโมโหไปก็กลับมาดีกันคุยกันเหมือนเดิม

อืมน้องชายก็เป็นเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ลูกเขยก็อยากเป็นหัวหน้ากลุ่ม
สามสี่ปีสองสามปีละ กับท่านหลายปันไดดอก
ลูกเขยกะ ลุงพลนี่แหละ กะให้ซื่อๆให้สูเมื่อก่อน
อืมให้ลูกซื้อๆเออให้ลูกซื้อๆวะ
ไปไปเมื่อไม่ต้องมาเหยียบสินะ บัดนี้เขาก็แนะนำว่า
เออ คือพ่อกูจะได้กูก็หม่นเขาอืมบัดนี้เฮาก็เออ ลูกกู
เออยามกูหายกูก็หายนะ เออก็มาดีกันคือเก่านะ
ประเด็นนี่บ่เกี่ยวกับชมพู่เลย ตาเนี่ยรับประกันเลยเลย
คือข้อมูลเรื่องฟาร์มด้วงฟาร์มหนูในครอบครัวของ
คุณตาคุณยายของน้องชมพู่เนี่ยเราได้ข้อมูลมาหลายวันแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านก็เลยมาถามตาอ่า
มันก็เป็นจริงถ้าฟังจากคุณตาเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือ
ลูกเขยอะลูกเขยคนนั้นก็คือลุงพลคนก็เลยไปโยงไงว่า
ลุงพลเนี่ยตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยยังติดค้างยังโมโห
ยังแค้นเคืองเขาอยู่ก็เลยไปทำร้ายหลานหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
หรือว่าตั้งใจจะจับหลานไปส่งไปซ่อนทำให้เขาวุ่นวายใจแต่ว่า
พลาดพลั้งทำให้เด็กเสียชีวิตไปเอาศพไปทิ้งภูเหล็กไฟหรือเปล่า
เราก็ไปถามลุงพล ลุงพลบอกว่ายอมรับเคยถูกพ่อตาเนี่ยไล่ยิง
อืม แบบไม่ต้องมาเหยียบบ้านเนี่ย ลุงพลบอกว่า เขาเนี่ยมีปัญหากับ
น้องชายของเมีย ก็ที่ตาเล่าก็คือลูกชายของตากับลูกเขย
ลูกเขยก็คือลุงพลน่ะนะเขามีปัญหาจริงจริงตอนนั้นน่ะ
มันเป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเขาในฐานะเขยเนี่ยจะเข้าไปทำฟาร์มด้วง
แล้วก็เข้าไปแก่งแย่งแข่งขันกับ น้องชายของเมียที่ก็มีฟาร์มหนู
ฟาร์มด้วงที่พ่อตาทำอยู่ แต่ความจริงแล้วตัวเองไม่ได้คิดแบบนั้นอะ
นะสุดท้ายก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันแต่ตอนที่คุยกัน
ปรับความเข้าใจกันเนี่ยคือมันไม่ลงตัว ลุงพลบอกว่าสุดท้ายตัวเองก็ถูก
ตาไล่ออกจากบ้าน แล้วไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะ
ถูกพ่อตาไล่มาหลายครั้งด้วย จนสุดท้ายก็เลยออกมาแยกครอบครัวออกมา
นะไม่สูงสิงกับใครนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังลุงพลนะครับ
บ่าวแต่แล้วบ่เข้าใจ กับตัวไม่เท่าแล้วบ่เข้าใจนะ
พอเข้าใจแล้วคิดว่าผมไปตั้งกลุ่มเลี่ยงด้วงแข่งกับลูกชายเพลิน
จริงแล้วบะแมนครับกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าผมซื้อเครื่องเครื่องบดมะพร้าวมานี่
ผมสิบดละเฮ็ดเองของผมอะนะผมกะอยากเฮ็ดเป็นอาชีพของผมอะนะ
ผมเลยงัดตุนั้นนะนะตุหินอ่อนอย่าไปนั่งนะมันแตกย้อนคอยแล้วนะ คอยแล้วงัดใส่ลูก
ผมกับกับเมียผมจะดูแลลูกผมเองนะเรื่องกลุ่มเลี้ยงด้วงเนี่ย
คือเขาอยากเฮ็ดกับเขาเฮ็ดผมนะปกติผมมาเข้าไปอยู่แล้ว
แต่ว่าลูกหลานเข้าไปคือเก่าครับ อืมมันเป็นลูกหลานเขาเด้ลูกหลานพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ไปปกติ อืมค่ะอ่าเอาเป็นว่าเอาไว้ให้มันชัดมากขึ้นกว่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ
มันก็เป็นเรื่องในครอบครัวเขาด้วยแหละนะถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีจริง
มันก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวก็ต้องไปคุยอะไรกันต่อไปอะนะซึ่งตาบอกว่าความจริงมันเคลียร์กันหมดแล้วนะ
กลับมาดีกันเหมือนเดิมแล้วทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่
เมื่อวานนี้คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เขาก็ไม่ค่อยพอใจถึงขั้นโกรธอะพูดตรงอะ
ที่เห็นป้าแตนพี่สาวกับลุงพลพี่เขยเนี่ย ไปหาร่างทรงคนหนึ่ง
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่าโอ้โห วิญญาณลูกสาวมาเข้าร่างที่ร่างทรงคนนั้น
แล้วก็พูดแบบนั้นพูดแบบนี้ ถึงขั้นบอกว่าเออลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไปทำแบบนั้นทำไมนะ
คือเอาเวลาเนี่ยไปดูแลลูกตัวเองดีกว่าไหมเนี่ยลุงพลบอกว่าได้ฟังข่าวแล้วก็น้อยใจนะ
เรื่องที่แม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ลักษณะแบบเนี้ยหาว่าตัวเองกับป้าแตนเนี่ย
คือไม่ยอมตั้งสติให้ดีไปหาหมอดูหาร่างทรง แล้วก็มาทำให้แบบเนี้ย
เกิดความกระทบกระเทือนจิตใจอะไรกัน ลุงพลบอกว่า
ตัวเองกับป้าแตนไปหาร่างทรงเนี่ยก็คืออยากจะช่วยเหลืออีกทางหนึ่งอะ
เพราะว่า ตัวเองกับภรรยาเนี่ยมีความเชื่อทางฝั่งของตัวเองก็คือเชื่อแบบนี้แนวนี้ร่างทรงอะไรอย่างเงี้ย
ทางฝั่งแม่น้องชมพู่อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ยืนยันว่าที่ลุงพลกับป้าแตนทำไป
เพราะอยากช่วยเหลือมีทางไหนมีหนทางไหนจะทำให้สามารถจับกลุ่มคนร้าย
ที่ทำร้ายหลานสาวได้ก็อยากจะทำ
เขาก็ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจแม่
เพิ่นก็บ่สบายใจแต่หึงล่ะตั้งแต่เขาค้นบ้านแล้วกินบ่ได้นอนบ่หลับแม่นะ
ผมก็เลยกอดแม่ผมก็เลยบอกแม่เข้มแข็งนะแม่เด้อว่าต้องไปคิดอย่างไร
ผู้ใดเฮ็ดมันก็ต้องได้รับกรรม ให้มั่นใจโลดให้มั่นใจโลดว่าข้อยข้อยเฮ็ดบ่ได้แล้วกับหลานข้อยนะ
ก็เสียใจครับเพราะว่าตามที่เบิ่งข่าวแล้ว แม่เขาเบิ่งข่าวอยู่พุ่นเนาะแล้วบัดนี้การสัมภาษณ์แม่น้องชมพู่

บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เรานับถือเนาะเราเชื่อในเรื่องแบบนี้เราก็อยากไปเบิ่งครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ลุงพลก็ขอพูดหน่อย
โอ้โหนี่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอนี่ขอพูดหลายเรื่องเลย
บอกว่า มีชาวบ้านบางคนเนี่ย บอกว่าเขา
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
คือไปนั่งกินข้าวอย่างสบายใจไม่ช่วยหาหลานสาวเลย ค่ะ
ไหนว่ารักหลานสาวมากเนี่ยทำไมไปนั่งกินข้าวอย่างสบายใจ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะครับลุงเขยของน้องชมพู่บอกว่า
พฤษภาคมวันนั้นหลังจากเขารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เขาต้องไปส่งพระนะไปส่งพระเสร็จแล้วก็รีบกลับมา
แล้วก็ไปช่วยค้นหาหลานสาวทันทีไปทุกที่ที่หมอธรรมบอกนะ
ที่บ้านที่กกตูมที่บ้านมะนาวบ้านมะนาวนี่เป็นบ้านของในกิ้ง
น้องชายของพ่อน้องชมพู่ แล้วก็กลับมาถึงที่บ้านที่บ้านกกตูม
ตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นนั่นแหละเขาถึงเพิ่งได้มานั่งกินข้าว
ไปกินข้าวอยู่บ้านป้าถ่อนที่เป็นญาติญาติกัน ยืนยันว่าไม่เคยสบายใจเลยนะฮะ
ตั้งแต่วันที่หลานสาวเนี่ยหายตัวไป
ถ้าวันถ้าวันที่สิบเอ็ดน่ะผมก็ยังยืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดน่ะผมไปบ้านกิ้งมา
ไปบ้านมะนาวน่ะห้าโมงกว่าแล้วพวกผมก็เลยกลับมากินข้าว

เนี่ยแหละบ้านป้าถอนนะ
มีอีกเรื่องหนึ่งมีชาวบ้านบอกว่าเนี่ยลุงพลเนี่ยมาบอกให้เขาเนี่ยพูดใหม่
ที่พูดไปว่าไปเจอลุงพลในสวนยางตอนเก้าโมงเช้าเนี่ย
เจอเจ็ดโมงนะวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ว่ามีสวนยางที่มันจะทะลุไปถึงบ้านน้องชมพู่
ไปถามผู้ชายคนนั้นใหม่ว่าเขาจำเวลาผิดหรือเปล่า
ว่าไปเห็นเขาเดินอยู่ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะ
เข้าไปถามแกหลังจากวันนี้พอถอเขามาค้นบ้านผม
ผมเลยไปถามเพราะ ไอ้เจ้าหน้าที่เขาได้มาถามเจ้าหรือบ่
เรื่องเวลาเจ้าเห็นค่อยอยู่สวนยางเนี่ย

ค่อยก็บอกไปเจ้าบอกไปกี่โมง

ผมอยู่สวนยางนะแม่ชมพู่ไหน
เจ้าเห็นข่อยน่ะเจ็ดโมงกว่า

แค่ไปบอกว่าเวลาที่จริงแล้วเจ็ดโมงกว่า

บ่ได้ว่าเจ้าต้องไปแก้เวลา

ว่าให้ไปแก้เวลากับเจ้าหน้าที่บอกใหม่

เราเจอกันอะเจ็ดโมงนะไม่ใช่เก้าโมง

ทีนี้ค่ะคำถามก็คือสามสิบหกวันแล้วนะคะ

คดีนี้ยากในส่วนไหนยังไงบ้าง
แล้วมันผิดปกติไหมที่ทำไมเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้

พลตำรวจรีวิชัยสังประภัย
ส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปคุยด้วย
อยากให้ท่านวิเคราะห์ถึงคดีของน้องชมพู่หน่อย
พลตำรวจรีวิชัยบอกว่าผ่านมากว่าเดือนนึงแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
เป็นเพราะว่าตำรวจยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครก็เลยยังจับใครไม่ได้
หลักฐานที่ได้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครคือคนทำ
ความจริงหลักฐานเหล่านี้น่าจะบอกได้แล้วว่าใครเป็นคนทำแต่ทำไมถึงยังหาคำตอบไม่ได้
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องปิดล้อมที่เกิดเหตุ
ไม่ให้ใครเข้าพื้นที่เข้าเก็บหลักฐานทุกอย่างให้หมด
เพราะหลักฐานเหล่านี้จะบ่งบอกถึงตัวคนร้ายได้ไม่ยาก
เมื่อได้มาแล้วสามารถสืบสวนอีกได้ไม่เกินสองสัปดาห์ก็น่าจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
แต่คดีนี้พลตำรวจรีวิชัยบอกเลยว่าก็ถือว่าแปลกเหมือนกัน
วันแล้วอะค่ะหลักฐานเนี่ยมีเพิ่มทุกวัน
แต่จุดเกิดเหตุก็มีคนเดินเข้าออกกันว่าเล่น มีหมอผีอีกสารพัด
ทำให้คนร้ายนำหลักฐานใหม่มาทิ้งหรือสร้างสถานการณ์อื่น
ยิ่งทำให้จับกลุ่มได้ยากมากขึ้น ครับ
ส่วนใครคือคนร้ายตัวจริง
ตัวเองในฐานะทำคดีแบบนี้มาเยอะเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนใกล้ชิดน้องชมพู่
ซึ่งน้องชมพู่จะเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองเป็นไปไม่ได้เลย
คนใกล้ชิดเท่านั้นที่จะพาเด็กขึ้นเขาแล้วเด็กให้ความไว้วางใจ
ถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดเด็กร้องแน่เด็กร้องไห้โวยวายต้องต่อต้านแน่
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือคนนอกค่ะแต่คนนอกเนี่ยให้น้ำหนักน้อย
เพราะนิสัยของชาวบ้านตามต่างจังหวัดถ้าคนนอกเข้ามาในพื้นที่
มันต้องมีคนเห็นมันต้องผิดสังเกตตามไปตรวจสอบได้ไม่ยากถ้าเป็นคนนอกจริง
ไม่ว่าญาติหรือใครอย่าไปทิ้งประเด็นหรือตัดประเด็น ต้องตั้งเป็นข้อสงสัยให้หมด
เพราะเรายังไม่รู้ว่าตัวคนร้าย ที่น่าสำคัญที่สุดว่าไม่ใช่ยังจับคนร้ายไม่ได้สามสิบวัน
คราวนี้สามสิบวันเรายังไม่รู้ใครเป็นคนร้าย ไอ้นี่มันสำคัญกว่า คือถ้ารู้เราตามจับกี่วันก็ได้
แต่นี่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้าย ตัวนี้มันสำคัญตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้ปิดล้อมสถานที่เกิดเหตุไว้
พอเป็นอย่างนี้คนก็เข้าไปเหยียบไปย่ำไปทำพิธีการไอ้พวกนี้ไปทำลายเอกไปทำลายหลักฐานได้
หรือบางทีอาจจะเป็นคนร้ายเองเอาหลักฐานอะไรไปหย่อนไว้ก็ไม่รู้
เพราะทุกคนมัน มันเดินเข้าไปหาได้ใช่ไหมเนี่ยอันตรายมันทำให้การสืบค้นการหาตัวคนร้ายเนี่ย ยากขึ้น
คนร้ายจริงๆเนี่ยถ้าในความคิดเนี่ยฉันว่าเป็นใคร
คือผมว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดนะ เป็นคนที่ใจชิดเป็นคนที่คุ้นเคย
เป็นคนที่น้องชมพู่เนี่ยต้องรู้จัก เขาถึงไม่ไม่ตื่นไม่กลัว
คนที่เอาตัวเข้าไป แล้วผมเชื่อว่า

นอกจากนี้นะคะพลตำรวจรีวิชัยก็บอกอีกว่า
ถ้าระยะเวลาของการทำคดียังยืดเยื้อออกไปอีก
แนะนำว่าเริ่มต้นทำคดีใหม่ทั้งหมดจะดีกว่า

ให้เอาหลักฐานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุวันแรกอะค่ะ

การตั้งต้นใหม่สืบสวนวันเวลาตอนน้องหายตัวไป
เอาแบบที่มันเป๊ะมันแน่นอนนะคะ
วันเวลานั้นใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้าง
เพราะบางคนอาจอ้างสถานที่อยู่ไม่ชัดเจน
มีข้อพิรุษสงสัย
ต้องมีหลักฐานประกอบยืนยันแหล่งที่อยู่ที่ชัดเจน
ถ้าไม่ได้ตัวคนร้ายจะยิ่งเป็นอันตรายกับชุมชนนะคะ

ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกหลานตัวเองในพื้นที่หรือเปล่า
แต่ผู้การแต้มก็บอกว่าณตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจตำรวจนะคะ
ทุกนายเลยก็อยากจะให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ก็หวังว่าจะจับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันนี้ค่ะ ครับ
ในมุมของเจ้าหน้าที่ก็แน่นอนว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกหลายครั้งว่า
มันก็ยากลำบากใช่ไหมสามสิบหกวันแล้วนะ
เพราะว่าตอนจุดเริ่มต้นของการหายตัวไปของเด็กเนี่ย
ก็คือน้องชมพู่เนี่ยค่ะคือกล้องวงจรปิดในพื้นที่ไม่มีเลยใช่ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เห็นบุคคลมาพาเด็กไปก็ไม่มี
จะเห็นเด็กไปทางไหนอะไรยังไงก็เป็นข้อสันนิษฐานทั้งนั้น
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้สอบปากคำ
คนในพื้นที่หมู่บ้านกกอกทุกคนคนละหลายหลายรอบ
ก็ยังไม่สามารถมัดตัวคนร้ายได้
แล้วยิ่งช่วงแรกที่ตามหากันก็ธรรมดาแล้วฮะ

โอ้โหหลักถงหลักฐานต่างมันก็กระจัดกระจาย
ใช่เพราะว่าวันที่พบศพน้องชมพู่ถ้าคุณผู้ชมจำภาพได้

ก็ไปดูไปล้อมอยู่แถวนั้นเยอะ
คือที่ผู้การแต้มท่านบอกเรื่อง
การช้าออกไปเรื่อยการจับคนร้ายไม่ได้
คนก็กังวลว่าเออเดี๋ยวคนร้ายมันยังอยู่
แล้วมันจะย้อนกลับมาทำร้ายมาทำอะไรกับคนในหมู่บ้าน

อีกมุมหนึ่งที่มีมาตลอดก็คือ
เขาก็กังวลเรื่องการหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ถูกนำเสนอข่าวไปว่าคนนี้คนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย

เพราะทุกวันนี้สามสิบหกวันแล้วเขาก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัย

เขาบอกโอ้โหชีวิตมันลำบากนะ
มันไม่ใช่ว่าจะสนุกนะ
จะออกไปทำมาหากินก็เกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่าจะหนี
จะไปทำลายหลักฐานอะไรยังไงหรือเปล่า

อย่างคนหนึ่งนะฮะที่ล่าสุดเราไปคุยด้วยเนี่ย
คือครอบครัวของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เขาชื่อแชมป์นะ
ครัวเองเขาก็ค่อนข้างจะกุ้มใจอยู่

แต่เขาบอกกับเรานะครับบอกว่าตอนนี้ ครอบครัวเขาลำบากมาก
ไม่ใช่แค่ตัวของแชมป์คนเดียวนะ
ตอนนี้ทั้งครอบครัวต้องมาประสบกับวิบากรรมที่ไม่ได้ก่อขึ้น
ไม่ได้ทำร้ายอะไรน้องชมพู่เลยนะครับ
ตั้งแต่มีข่าวว่าอันนี้คนที่เขาคุยกับเราเนี่ยอ่า
เขาพูดถึงหลานของเขาหลานของเขาที่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งแต่มีข่าวว่าหลานชายของเขาต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างหมู่บ้านอยู่ที่อื่นก็เป็นห่วง
โทรศัพท์มาสอบถามกันถามข่าวกัน
ยิ่งนานวันมันก็ยิ่งโอ้โหทวีคูณความไม่สบายใจ
ไหนจะภาพที่ออกไปไหนจะชื่อที่ถูกเอ่ยออกไป
ไหนจะพฤติกรรมที่ถูกพูดออกไป
มันถูกพูดทุกวัน ค่ะแล้วทุกวันนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้เคลียร์ให้ว่า
ตกลงหลานชายเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ไหม
พ้นไปแล้วหรือยังเป็นอยู่หรือเป็นแค่บุคคลที่มาขอข้อมูลสถานะคืออะไร
รายได้ของครอบครัวแทบไม่มีเข้ามาเลย
ที่เคยไปรับจ้างกรีดยางรับจ้างทำงานทั่วไป
ตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้ไม่ใช่แค่ตัวของหลานชายเขาคนเดียว
ครอบครัวก็ไปไม่ได้เพราะถ้าออกไป
เกิดตำรวจมาก็ไม่รู้จะมาตอนไหนจะมาขอข้อมูลเพิ่มขอหลักฐานเพิ่ม
ถ้าไม่เจออยู่ที่บ้านเอายุ่งอีก
เนี่ยฮะไหนจะเรื่องของสายตาของผู้คนในหมู่บ้าน
มองมายังกันเองความปลอดภัยของเด็กที่บ้านอีก
คือตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ย
หนึ่งในครอบครัวของผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่า
คือชาวบ้านไม่สบายใจ ค่ะ
ไหนมาไหนเฮ้ยจริงหรือเปล่าหลานเธออย่างนี้นะคะ
เป็นผู้ต้องสงสัยอย่างนี้นะไปไหนใครก็จะมาจับจ้อง
ใช่หรือเปล่าแล้วเราก็ไม่ใช่นะหลานเราก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะคะ
ก็ลำบากมากนะคะ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของเรา
คือ ค่าใช้จ่ายอะไรของเรานะคะก็ยังใช้จ่ายแต่ว่า

ก็รู้สึกว่าอึดอัดนะคะแล้วก็ระแวงด้วยที่ว่ายังจับโจรไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
จับคนร้ายไม่ได้แล้วก็ชีวิตเราก็คือ ลำบาก
ในการ เลี้ยงชีพอะไรของเรานี่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็คือต้องมีทุกวันใช่ไหมคะแต่เราไม่มีรายรับเข้ามาเลยอย่างนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าตามรายงานคือ
ตำรวจจะเชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เข้ามาที่กรุงเทพหน่อย
ก็ไม่รู้ว่ามีนัยยะสำคัญอะไรยังไงนะครับ